ความเชื่อตามประเพณีต่างนะครับ

เขาบอกว่าบางทีวันพระหรือวันศุกร์ก็ห้ามเผาศพ
หรือบางทีเสียวันเสาร์ก็ห้ามเผาวันอังคาร
หรือว่าถ้าอีสานเขาก็เชื่อว่าวันอังคารเป็นวันแข็งวันแรง

แต่ว่าเมื่อวานมีพิธีพระราชทานเพลิง
ดังนั้นก็ต้องมีพิธีกลในการที่จะขอ
ดังนั้นในส่วนของวัดราชสามัคคี
ท่านเจ้าอาวาสต้องทำพิธีกล
ในการที่จะสามารถเผาร่างผู้เสียชีวิต
ด้วยวิธีแบบนี้นะฮะ

ผมก็ต้องถามชาวบ้านอยู่ก่อนนะครับ ถามมาเฮ็ดจังไหนเพิ่นขอแพ้เฮาเพิ่นสิไปจุดไปเผาเฮาใจเพิ่นบ่ แล้วกันให้
คือ อนุโมทนาท่านยกมือสาธุพร้อม
กันครับ
นี่แหละครับคุณผู้ชมคือพิธีแก้เคล็ดแก้กล
เผาศพในวันอังคารซึ่งถือว่าเป็นวันแรงวันแข็ง
คือเขาบอกวันอังคารมีดาวอังคารเป็นดาวเริก
ดาวอังคารคือดาวแห่งเทพเจ้าสงคราม
ดังนั้นตามความเชื่อตามประเพณีคนอีสานนะครับ

แต่ว่าถ้าจะเผาต้องมีพิธีในการทำกลแก้เคล็ด
อย่างพระครูอดิสัยกิจจานุวัฒน์ท่านเจ้าอาวาสวัดราชสามัคคีเนี่ย
ท่านอธิบายขั้นตอนของการทำพิธีกลหรือว่าพิธีหลอก
บอกว่าเมื่อใกล้ถึงเวลาเผาศพ

จะมีมรรคนายกมาทำพิธีจุดไฟลงมาแล้วนะ
ซึ่งทีนี้ใช้ขี้ใต้หรือว่าขี้กระบองเป็นตัวจุดไฟ
เมื่อมาถึงบริเวณประรำพิธีที่วางเตาเชิงตะกอนไว้
ก็ทำเหมือนขุดหลุมคล้ายจะฝังศพ
จากนั้นเมื่อกี้ได้ยินท่านเจ้าอาวาสไหมฮะ
ท่านเจ้าอาวาสจะถามโยมโยมมาทำอะไรกัน

จากนั้นจะมีการโต้ตอบจากโยม
บอกว่ามีการเสียชีวิตครับท่าน

พระหรือว่าท่านเจ้าอาวาสจะถามกลับไป
บอกว่าอ้าวแล้วทำไมไม่ทำชาปนกิจให้สมเกียจคนตาย

ชาวบ้านจะตอบกลับมาแบบนี้บอกว่า
เพราะว่าวันนี้เป็นวันอังคารครับท่าน
มันเป็นวันแข็งเผาร่างไม่ได้

ถ้าอย่างนั้นอาตมาขอบินทบาทนะ
เพื่อขอให้ไปประกอบพิธีที่ถูกต้องตามประเพณี
ญาติญาติก็จะมีการสร้างกลถามกันว่าจะเอายังไงดีพวกเรา
พวกเราจะใส่บาทให้ท่านหรือไม่
และทั้งหมดก็ตอบกับพระบอกว่าถ้าอย่างนั้น
เราก็ใส่บาทให้พระคุณเจ้าเถอะ
ก็เท่ากับพระคุณเจ้าท่านขอบินทบาทและขออนุญาต
ให้ทำพิธีชาปนกิจหรือเผานั่นเองนะครับ
เป็นพิธีกลของคนอีสานเขานะฮะ
จากนั้นก็มีการทยอยลำเลียงศพนะฮะ
โดยเฉพาะคุณครูที่ท้องนะครับกับลูกเนี่ยนะฮะ
แล้วก็ศพของน้องของเด็กลงจากสารา
วัดราชสามัคคีมีพระสงฆ์เดินนำ
ขั้นตอนสำคัญคือเจ้าหน้าที่เชิญหีบไฟพระราชทาน
เดินนำทุกร่างมายังเชิงตะกอนชั่วคราวนะฮะ
ญาติญาติก็นำของเล่นที่เด็กเล่นประจำไปวางไว้ใกล้กับโรงศพ
ทั้งรถของเล่นรถจักรยานแล้วก็ตุ๊กตารวมทั้งอาหารที่ผู้เสียชีวิตชอบ
มาวางไว้ด้วย แล้วก็เรียกให้ลูกหลานมาทานอาหาร ก่อนจะมีพิ

บนเชิงตะกอนทั้งสิบเก้าศพนะคะ

เอารูปภาพของผู้เสียชีวิตที่วางอยู่บนโลงออกไปเก็บเอาไว้
สิ่งที่อยู่ตรงเชิงตะกอนเหลืออะไรอยู่บ้าง
ก็สิ่งของต่างที่ตั้งใจจะเผาไปด้วยค่ะ
พอมีการเอาของเอารูปภาพออก
แล้วหลังจากนั้นก็มีการเอาผ้าแสลนสีดำมาล้อม
เพื่อไม่ให้เห็นภาพที่ไม่เหมาะสม
นะคะแล้วพอเริ่มเผาเนี่ยค่ะก็มีเสียงร่ำไห้เนี่ย
โอ้โห เสียงร่ำไห้ระคนไปกับน้ำตานะคะ
ญาติผู้เสียชีวิตอยู่ตรงนั้นก็ผ่านไปสักประมาณครึ่งชั่วโมง
ก็ยังร่วมในพิธีอยู่ทุกคนก็โศกเศร้าเสียใจ
อันนี้คือบรรยากาศที่วัดราชสามัคคีนะคะ
ดูที่วัดศรีอุทัยครับพิธีเริ่มตอน สิบเก้านาฬิกาสี่สิบสามนาที
วัดแห่งนี้เนี่ยจัดพิธีรวมทั้งสิ้นสิบเอ็ดศพ
เผาด้วยเตาไฟฟ้าเก้าศพนะครับส่วนอีกสองศพไม่ได้เผา
ก็คือร่างของภรรยาและลูกชายของคนก่อเหตุ
ซึ่งทางกู้ภัยก็เอาร่างไปทำพิธีที่อุดรธานีครับ
หลังจากนำร่างผู้เสียชีวิตเข้าไปเผาในเตา
แล้วก็ใช้เวลาในการเผารวมทั้งสิ้น สิบ ชั่วโมงครับจึงทำการเผาศพเสร็จสิ้นทั้งหมดเก้าศพโดยบรรดาญาติพี่น้องผู้เสียชีวิตก็มาเฝ้าดูด้วยความโศกเศร้าตลอดทั้งคืนเลย

ที่วัดนี้เนี่ยมีการบำเพ็ญกุศลหกศพ
แล้วการเผาด้วยเชิงตะกอนเนี่ยเผาสามศพนะคะ ครับ
คือญาติก็ดูพิธีจนเสร็จสิ้น
ส่วนอีกสามศพเนี่ยครอบครัวก็นำไปประกอบพิธี

หลังจากนั้นก็จะมีการชาปนกิจต่อไป
ทีนี้การเผาศพผู้เสียชีวิตทั้งสามวัดเมื่อคืนนี้นะคะ
ที่วัดราชสามัคคีเนี่ยยุติการเผาศพเด็กในช่วงประมาณเที่ยงคืน
เพราะถ้าเกิดว่าเผานานเกินไปเนี่ยเท่ากระดูกก็จะไหม้ไปหมดนะคะ
ส่วนศพผู้ใหญ่ก็มีการเผาถึงเช้าค่ะ
เช่นเดียวกันกับอีกสองวัดก็มีการเผาศพถึงเช้า
จนกว่าจะครบทุกศพแล้วเดี๋ยวจะให้ญาติมาเก็บเท่าอัฐิต่อไปด้วยนะคะ ครับ